มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ
รถยนต์ชนควายที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นควายที่กำลังเดินข้ามถนนถูกรถชนจนบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจบอกว่าควายตัวนี้แม้จะเจ็บสาหัส
แต่ว่าถือว่าเป็นของกลางในคดี
หากปล่อยให้ตายไปมูลค่าจะลดลง
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาควายไปเปิดประมูล
เพื่อที่จะเอาเงินไว้ให้กับเจ้าของควาย
ถ้าเกิดว่ามาแสดงตัวนะครับ
ได้เอาเงินไปชดใช้ค่าเสียหายจากอุบัติเหตุ

เอาควายไปฆ่าแล้วก็ชำแหละเนื้อขาย

แล้วตำรวจ
ก็มาแล้วก็ให้พวกผมช่วยกันยกขึ้นรถ

เอาไปเพื่อจะไปเป็นตัวประกัน

ออกมากับดาบตำรวจคนหนึ่ง

ก่อนที่ จะผมพวกผมจะกลับ

ปีคนขับรถกระบะที่ชนควายจนบาดเจ็บนั่นเอง
พร้อมตั้งคำถามว่าตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
มีสิทธิ์อะไรไปฆ่าควายขายเนื้อ
แล้วที่อ้างว่าขายเนื้อควายเอาเงินเข้าโรงพักเป็นจริงแค่ไหน
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนร้อยเอ็ดสุรินทร์
ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
เพื่อไขข้อกระจ่างในเหตุการณ์ดังกล่าว
พันตำรวจโทปัตตพงศ์พัฒนิบูล
รองผู้กำกับสอบสวนสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

พร้อมยอมรับยกควายที่บาดเจ็บไปไว้ที่โรงพักจริง
เนื่องจากไม่มีเจ้าของมาแสดงตน
พร้อมเผยว่าจากนั้นก็นำออกมาประมูลได้เงิน สี่พัน บาท
และชี้แจงว่าหากทิ้งควายที่บาดเจ็บไว้
ตายได้และที่สำคัญขายไม่ได้ราคา
ถ้าไม่ดำเนินการขายทอดตลาด

ราคามันจะตก ก็เลยตั้งกรรมการ สถานีตำรวจภูธรชวน
ภูมิก็เลยตั้งกรรมการขายทอดตลาด แล้วเจ้าของรถกระบะว่าเป็นยังไงครับวันนั้น หลังเกิดเหตุนี่เขาจะเอาเอาควายไปอย่างเดียวเขาบอกว่ารถเขาได้รับความเสียหายเยอะจะเอาควายไปชำแหละขาย เพื่อที่เขาจะไปขายเองซึ่งมันผมไม่สามารถให้ดำเนินการให้ได้แบบนั้นเพราะมันผิดระเบียบกับกฎหมาย ขายเองใช่ไหมครับ
รวจไม่ได้ทำการชำแหละควายเพื่อนำไปขาย
โดยเงินที่ประมูลได้จะคืนให้กับเจ้าของควาย
ไม่ได้เก็บไว้ตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนที่เจ้าของรถกระบะที่ชนจะอ้างว่า
สามารถนำซากควายไปเป็นค่าเสียหายในการซ่อมรถนั้น

เนื่องจากซากควายเป็นของกลาง
โดยเจ้าของรถกระบะสามารถไล่เบี้ยได้ที่เจ้าของควาย
หลังได้รับเงินจากการประมูลซากควายตัวนี้
ปิดท้ายผู้ประมูลควายได้อย่างในรักเกรดแก้วเกลี้ยง
เปิดเผยว่าทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่รู้จักกัน
จึงมาประมูลได้ในราคา สี่พัน บาท
โดยพบว่าควายตัวดังกล่าวยังเล็กอยู่
ยังไม่สนสายตะพายน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัม
ประมูลได้จึงนำมาชำแหละกับเพื่อนบ้าน

ในรัฐบอกอีกว่าที่ไปร่วมประมูล
ก็เพราะว่าชอบกินเนื้อควายมากกว่าเนื้อวัว
และที่สำคัญอร่อยกว่ามาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน